ส่วนนักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับ
มีโอกาสที่จะไปเล่นชิงแชมป์โลกปีหน้า
แต่ว่าเหลือด่านสุดท้ายในรอบแปดทีม
แข่งสำคัญอย่างกาต้านั้นก็ไม่ธรรมดาครับ
เตะกันวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับ

ก่อนจะกลับมาชนะอินโดนีเซีย หกต่อห้า

ส่วนไทยนัดแรกเสมออีลักษณ์ สามสาม นะครับ

และชนะเกาหลีเหนือได้สองประตูต่อหนึ่ง

โดยสัญชาติมาจากชาติในแอฟริกา
ขณะเดียวกันก็มีนักเตะที่ไปชุบตัวในยุโรป

มากถึง เก้า คนด้วยกัน
นอกจากนี้นะครับกุญสือของทีม

แต่ว่าปัจจุบันนั้นกระจายกันอยู่ตามหลีกต่าง
แล้วก็กลับมารวมตัวกันได้ไม่นานครับ
นักเตะที่น่าจับตามองนะครับ

หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นดาวสันโวของรายการนี้อยู่
คืออับเดลราชิตอุมารุอิบราฮิม

ยิงไปแล้ว สี่ ประตูเป็นรองดาวซันโวเดี่ยว

ต้องจับตามองเป็นพิเศษ

กาต้าเคยคว้าแชมป์เอเชียหนึ่งครั้งในปี สองพัน

ครั้งนั้นชนะเกาหลีเหนือได้ สี่ต่อ สอง นะครับ

ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง และ

อุสเบกิสถานในรอบแปดทีมเมื่อสี่ปีก่อนนะครับ

ต้าเป็นทีมที่ยิงประตูมากที่สุด

ยิงไปแล้ว สิบเอ็ด ประตู ส่วนไทยยิงได้ หก ลูก
ทั้งคู่ก็ยิงประตูได้ทุกนัดนะครับ

กาต้าเสียไปหกและไทยเสียไปเจ็ดประตูนะครับ